ลูกชายบิ๊กแจ๊สที่สงสัยว่าถูกวางยาพิษ

มือชาตัวซีดมือเขียวเลยอะ
เขาสงสัยว่า วางยาพิษกันหรือเปล่า เหรอ
เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นอะไรกันหรือเปล่า

กระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตนะคะ
เขารู้จักกันในนามนายกโบลิ่ง

แต่คุณพ่อสิคะพลตำรวจโทคำรวิทย์ทูปกระจ่าง
บิ๊กแจ๊สนายกอบจปฐุมธานี
บอกว่ามีความรู้ด้านสมุนไพร

สงสัยว่าลูกชายโดนวางยาพิษ

เขาก็บอกว่าเก้ามิถุนายน
ที่ผ่านมา บ่าย

แม่บ้านก็เอาน้ำมาวางไว้ให้

แล้วก็ออกไปทำภารกิจแบบลงพื้นที่

ตัวชาแขนขาชา

ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะสงสัยพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่า
นอนพักเอาแรงหน่อยก็แล้วกัน

ต้องเรียกกู้ภัยให้พาส่งโรงพยาบาล
กู้ภัยมาถึงปฐมพยาบาลก่อนนะคะ
ปรากฏว่าตอนที่กู้ภัยมาช่วยประถมพยาบาล

มันคล้ำดำแล้วเหมือนเลือดไม่ไปเลี้ยง

คุณหมอเอ็กซาเรย์สมอง

กลับมาบ้านอาการยังไม่ดีขึ้นเลยนะ
มือสั่นก็เลยอะไปหาหมออีกสักรอบ

สมองด้วยว่ามีอะไรผิดปกติ

การตรวจล่าสุดอันนี้รอผลตรวจอยู่นะคะ
แต่ฟังเสียงนายกโบลิ่งนิดนึงค่ะ

พอสักประมาณไม่ถึง

ประมาณห้านาทีได้ประมาณนั้นนะฮะ

พอช้าลงไปหมดเนี่ยเราก็นึกว่า

มึนเมาอะไรหรือเปล่าอะไร

ใครอะไรให้ทานหรือเปล่าน้ำสมุนไพร

แต่พอสักพักนึง

เราก็ฝืนส่งผู้ใหญ่กลับ

เราก็พูดให้ในห้องฟัง ว่าผมรู้สึกอย่างนี้นะ
คนก็แบบว่าพักผ่อนน้อยหรือเปล่า
ไปนั่งนอนที่โซฟา
แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยดู
พอมาดูก็วัดชีพจรนะฮะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะฮะ นะฮะ

ด้านคุณพ่อค่ะบิ๊กแจ๊สค่ะพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีบอกว่า

ไม่เคยมีอาการเกี่ยวกับสมองหรือหลอดเลือดอะไรเลย
จู่จะมาวูบมาเบลอแบบนี้ได้ยังไง
ท่านบิ๊กแจ๊สบอกว่าผมมาเป็นแพทย์ทางเลือก
อาการแบบนี้มันคือขาดเลือดกระทันหันอย่างเฉียบพลัน
วิเคราะห์เอาไว้สองอย่างหนึ่งเกิดจากหัวใจ

คือเลือดไปเลี้ยงมือเลี้ยงเท้าไม่ได้จนต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
บิ๊กแจ๊สบอกว่าสงสัยใครเอาอะไรมาให้ลูกผมกินหรือเปล่า

บิ๊กแจ๊สบอกผมมีความรู้เรื่องสมุนไพร
ก็เลยให้ลูกเคี้ยวสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะเพื่อทดสอบ
ถ้าโดนวางยา ก็คือลิ้นเนี่ยจากสีชมพูจะกลายเป็นสีดำคล้ำ

ถ้าคนที่โดนสารพิษเข้าไปเนี่ยถ้าเคี้ยวสมุนไพรตัวนี้เข้าไปเนี่ย ลิ้นเนี่ย
ลิ้นคนปกติเนี่ยจะออกแดงๆอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีสารเคมีเข้าไปเนี่ย
ลิ้นจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับอันนี้คือสมุนไพรไทย
ผมก็เลยไปหามาแล้วให้ลูกชายเคี้ยวนะครับ
พอเคี้ยวไปบอกว่าลิ้นมันเปลี่ยนเป็นสีดำ
แล้วผมมันหมายความว่าอะไรมันต้องมีสารอะไรเข้าไปในร่างกาย
นั่นไงพอทดลองเคี้ยวสมุนไพรดูแล้วลิ้นเป็นสีดำเลย
สงสัยจะโดนยาพิษสารพิษวางยาอะไรหรือเปล่า

ก็ไม่แน่ใจก็บิ๊กแจ๊สก็ตั้งข้อสังเกตแหละ
มันเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นคู่แข่งอะไรไหม อืม นะครับพอคิด ก็ต่อไปก็ต้องมาระมัดระวังนะเพราะไอ้คนสันดานสกปรกที่ยังมีในสังคมไทย นะผมไม่แจ้งความ
ยืนยันเลยไม่แจ้ง นะครับแต่ลูกใครใครก็รัก นะฮะแต่เมื่อมึงทำลูกกูอย่างนี้ อย่าให้ผมมีหลักฐานนะฮะต่อไปก็ให้ลูกผมระวัง
แต่คนที่ทำลูกผมถ้าผมรู้ก็ต้องระวังด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็ยังไม่ได้มีการแจ้งความอะไร
เป็นเพียงการสันนิษฐานจากบิ๊กแจ๊สแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ถามคุณหมอดูดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
แพทย์หญิงมณฑวันเวทอนันนุรักษ์
แพทย์เฉพาะทางอายุรศาสตร์โรคหัวใจโรงพยาบาลเปาโลรังสิต
คุณหมอท่านบอกว่าอาการของนายกโบลิ่งเนี่ยค่ะ
ก็คือเบื้องต้นอ่อนเพลียอ่อนเพลียแบบเยอะ
แต่ส่วนอื่นมันไม่ผิดปกติอะไรเลยนะคะ
ตอนที่อยู่ในห้องฉุกเฉินก็ตรวจคลื่นหัวใจ
ตรวจอะไรอย่างละเอียดมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
เบื้องต้นเนี่ยเราก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างที่อยู่ห้องฉุกเฉินพบว่ามีความผิดปกติเล็กน้อยเราก็เลยตรวจในเรื่องของหัวใจอย่างละเอียดเพิ่มขึ้น ในเรื่องของการตรวจหัวใจอย่างละเอียดเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ตรวจด้วยการอัลตราซาวด์หัวใจค่ะแล้วก็ติดมอนิเตอร์คลื่นไฟฟ้าหัวใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็พบว่าปกติดีไม่มีอะไรค่ะในในส่วนของการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเนี่ยก็ปกติดีทั้ง
เดี๋ยวต้องรอผลอย่างละเอียดใช่ไหม
ใช่ไปตรวจล่าสุดอีกโรงพยาบาลหนึ่งรอผลอยู่ค่ะ